คุณผู้ชมครับพาไปทานอาหารแบบบ้านเลยนะ
แมลงทอดใครเคยทานยกมือขึ้น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปทานที่นี่เขาบอกว่าแมลงทอดของเขาหลากหลายมากเลยครับ
นี่กองพะเนินเลยแมลงทอดฮะคุณผู้ชมฮะ
มีมากมายเขาบอกว่าแมงที่เข้ามาขายเนี่ยนะมีอะไรบ้าง
แมงสดิ้ง ดักแด้แมงจีซอนจักจันและจิ้งหรีดทอด
เออ ดิฉันเคยได้ยินแต่แมงกุจิแมงกุจิแมงกุจิคือ
คุณไปฟังที่ไหนมา ไม่ใช่ โอ้ ไม่ใช่เหรอ
น้องใบตองเอาแต่ดูไปเรื่อยๆคุณชิสาคุณดูด้วยนะ
อันนี้ดักแด้ อันนี้ดักแด้นะ
โอ้โหแต่ละอย่างบอกเลยว่าขายดีมากไปถามเจ้าของร้านดีกว่าครับ
คุณรุ่งนรินจันย่อยศชาวบ้านคลองบักนัด

เธอบอกว่าแต่ก่อนเธอก็เป็นอดีตสาวโรงงานแต่เจอกับโควิดระบาดตกงานเลยครับ
เอางี้ละกันสุดท้ายนะครับตัดสินใจหันมาขายแมลงทอด
จังหวัดปลาจีนบุรีและจังหวัดสระแก้ว ปรากฏว่าขายดีเกินคาดฮะ ค่ะ
ถามหน่อยสิวันหนึ่งขายได้สักเท่าไหร่ เป็นพันนะ
บางวันขายดีแบบเกลี้ยงเลยอะ เป็นหมื่นเธอก็เคยทำมาแล้ว

ทำเป็นเล่นไปมันดีขนาดนั้นเลยเหรอแมลงทอดอะ
คุณผู้ชมเธอบอกว่าเธอยึดอาชีพนี้มาได้ประมาณสักสองปีแล้ว
แล้วราคาขายมันสักเท่าไหร่
ทำไมถึงขายได้วันละเป็นพันหรือบางทีเป็นหมื่น
เขาบอกว่าเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทเองนะ

ถ้าหากอยากได้เยอะๆพิเศษก็คงจะประมาณสักห้า
หรือว่าแล้วแต่แมลงแต่ละชนิดก็คงจะไม่เหมือนกัน
ใครที่ชื่นชอบแมลงทอดบอกผมหน่อยสิเวลาคุณทานอะ

มีซอสเออถูกไหมแล้วก็พริกไทย เกลือ แล้วคุณอะ
ดิฉันใส่ปากเลย เอาแบบoriginal คิดเยอะหรอก

เออเออเออ อะ อ้าว สนใจโทรไปได้หมายเลขนี้นะครับจ้า